คุณผู้ชมที่รักสัตว์แล้วก็เลี้ยงแมว

คุณยายที่อยู่ฝั่งรูปข้างพี่มิ้ว
ถูกแมวตัวนี้งับ

หลังจากนั้นปรากฏว่าแผลเนี่ยคงจะติดเชื้อ

ทั้งที่รีบไปหาหมอแล้วนะครับ

คือแมวตัวนี้บ้านนี้เขาเลี้ยงไว้

จังหวะหนึ่งแมวสองตัวมันเขม่นกันกำลังจะงับฮะ

จังหวะนั้นคือเผลอไปโดนตัวแมว

ก่อนที่จะมาเป็นแผลแบบนี้รีบพาไปหาหมอฉีดวัคซีน

แต่ก็ยังมีแผลติดเชื้อเกิดขึ้นได้เพราะอะไร
เรื่องนี้กำลังเป็นที่โจทย์จันกันในกลุ่มธาตุแมวครับ
หลังจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งเอารูปของคุณแม่เนี่ยนะครับ
นี่ฮะตอนนี้พันแผลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เอามาโพสต์เอามาบอกด้วยความห่วงใยบอกว่า
ใครก็ตามเลี้ยงสัตว์เลี้ยงให้ระมัดระวังนะ
อย่าคิดว่าน้องแมวกัดแล้วจะไม่อันตราย

แล้วใครจะคิดครับว่าแผลมันจะลุกลามติดเชื้อแล้วบวมเป่งแบบนี้เหมือนมีหนองด้วย
ตอนแรกแผลเป็นประมาณนี้ครับเขี้ยวที่งับ
แล้วเวลาผ่านไปไม่กี่วันเป็นแบบนี้ฮะ

ใจหนึ่งสงสารแม่ อีกใจหนึ่งโกรธแมวด้วยครับ ค่ะ
ทั้งที่รักแมวนะ เราตามหาเจ้าของโพสต์จนเจอครับ อืม
ไปคุยกับคุณนิธิกรโพธิจักรอายุ ยี่สิบหก ปีที่โพสต์เฟซบุ๊ก
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยประมาณสักเกือบสี่ทุ่ม
แมวตัวนั้นชื่อว่าเจ้าสไปร์ครับเลี้ยงเอาไว้
ไม่แน่ใจว่าอายุมันกี่ขวบกี่ปีแล้ว
สไปร์คือตัวขาวตัวนี้ครับเป็นแมวจรมาก่อน
แต่ว่าด้วยความใจดีแล้วก็รักแมวก็เลยเลี้ยงเอาไว้
สไปร์กำลังจะกัดกับแมวอีกตัวกำลังขู่กันอยู่อะฮะ
คุณแม่เดินผ่านแล้วเผลอไปโดนตัวแมว

มีรอยเขี้ยวสี่รอยด้วยกัน
ยังไม่บวมขนาดนี้นะฮะจากสี่รอยเนี่ยรีบพาแม่ไปล้างแผล
หลังจากนั้นฉีดยาป้องกันพิสุนักบ้าก่อนเลย
ไปที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง
ผ่านมาสามวัน ปรากฏว่าแผลคุณแม่เนี่ยบวม
แล้วเหมือนมีหนองจากโรงพยาบาลรัฐที่ไปรอบแรก
คราวนี้เปลี่ยนโรงพยาบาลครับไปโรงพยาบาลเอกชน
คุณหมอบอกเลยโอ้โหทำไมปล่อยให้หนองขึ้นขนาดนี้ได้
กรีดปากแผลครับเอาหนองออกแล้วคุณแม่ก็ยังปวดและมีไข้ด้วย
ที่สำคัญคือคุณแม่เนี่ยต่อให้ชูสองนิ้วว่าฉันยังสู้นะ
แต่คุณแม่มีโรคประจำตัวครับ
เบาหวานความดันแล้วก็แพ้ภูมิตัวเองอันตรายมากนะ
คิดเลยนะครับว่าจากแค่เขี้ยวของแมวตัวนี้
หน้าตามันก็น่ารักนะสุดท้ายจะทำให้คุณแม่ทั้งปวดแล้วก็ทรมาน
เขาก็เลยฝากบอกครับถ้าโดนแมวกัดหมากัด
อย่าชะล่าใจรีบรักษาโดยด่วนลองฟังครับ
เลี้ยงได้ครับหมาแมวเราต้องดูช่วงเขาด้วยว่า
ตอนที่เขาโมโหเราก็อย่าไปจับเขาผีผามเหมือนกัน
บางทีผมก็เป็นคนเลี้ยงแมวเหมือนกันก็คือ พอเวลาแมวขู่กัน
แมวกัดกันอะไรพวกเนี้ยเราอย่าเพิ่งเอาตัวเราเข้าไปขวาง
เราหาไม้หรืออะไรพวกนี้เคลียร์เข้าไปก็ได้
เราไม่ต้องไปตีเขาหรือน้ำก็ได้สาดให้เขาแบบกระจายก่อน

โอ้โหแต่ว่าเจ้าแมวตัวนี้คือเจ้าสไปร์
เจ้าของเขายืนยันว่าต่อให้เป็นแมวจร
พอเขาเอามาเลี้ยงเขาเอาไปฉีดวัคซีนแล้วนะน้องคิง
ฉีดวัคซีนสำหรับแมวทุกอย่างฉีดครบถ้วนหมด
จนเขาสะอาดก็ปลอดภัยแล้วใช่ไหมฮะ
แต่สุดท้ายพอถูกกัดมาก็แผลอักเสบแล้วก็แผลบวมและเป็นหนองด้วย

พี่มิวว่าธาตุแมวเลี้ยงแมวโดนขวนประจำเหมือนกัน

ไม่มีไม่ได้โดนเขี้ยว
โดนเล็บขวนนิดหน่อยเพราะว่าตัดเล็บให้ไงที่บ้าน

แต่เขี้ยวแมวเนี่ยมันจะแบบน้ำลายมีแบคทีเรียไง

ให้ความรู้บอกว่าคือถ้าหากว่าถูกหมาแมวกัดต้องระวังนะ
น้ำลายมันมีเชื้อแบคทีเรีย
อันนี้คนเลี้ยงแมวจะรู้เหมือนที่พี่มิ้วบอกเลยครับ
และอันตรายนะครับมันอาจจะติดเชื้อได้
ต่อให้ทั้งแมวหรือหมานั้นจะผ่านการฉีดวัคซีน
ป้องกันอะไรต่างมาแล้วก็ตามต้องระวังโดย
เฉพาะกลุ่มเสี่ยงครับใครที่อายุเยอะมีโรคประจำตัวป่วยเบาหวานถ้าถูกกัดโอกาสติดเชื้อรุนแรงเนี่ยมันมีได้ง่ายมากเลยดังนั้นเหตุการณ์นี้นะครับก็เอามาเตือนเป็นอุทาหรณ์
ส่วนคำถามว่าแล้วทำไมไปล้างแผลก็แล้ว
แล้วก็ฉีดป้องกันพิษสุนัขบ้าแล้วยังอักเสบแบบนี้ได้
เรื่องของอายุและโรคประจำตัวส่วนหนึ่ง
อาจจะนะฮะอาจจะโรงพยาบาลแห่งแรก
ที่เป็นโรงพยาบาลพาคุณแม่ไปรักษาเนี่ย
เขาอาจจะล้างแผลไม่สะอาดหรือเปล่า
อาจจะทำให้มีการติดเชื้อเกิดขึ้นได้